มีเรื่องเตือนภัยเรื่องใกล้ตัวมาฝากคุณผู้ชมไม่ว่าสาวแท้สาวเทียมจริงๆแล้วอยากให้ฟังข่าวนี้มากๆเลยนะคะเป็นเรื่องใกล้ตัวจริงๆโดย เฉพาะคนที่ใช้รถโดยสารแท็กซี่ ค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นกับเธอนะคะเป็นสาวประเภทสองแต่ว่าเคราะห์ดีเอาละบรรทัศน์สุดท้ายคือบอกก่อนนะคะว่าเธอไม่เป็นอะไร
แล้วอยากให้จอสร้อยเอาเรื่องนี้ไปประสานกับกรมการขนส่งทางบก
เห็นไหมคะตามคลิปเลยนะเขาทำอะไรคุณจุธรัฐ
ค่ะ ก็สร้างความสำราญให้ตัวเองเอางี้
ช่วยตัวเองค่ะคุณผู้ชมช่วยตัวเองโชว์เนี่ยคุณผู้ชม
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บเราไม่อยากให้เรื่องนี้ปล่อยผ่านนะ
พยายามที่จะไปตามดูซิว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
จุดไหนพิกัดไหนเพราะว่าเราเองก็จะได้บอกกล่าวคุณผู้ชมได้ถูกต้อง
ต้องการที่จะเตือนภัยกันจริงนะคะ
ผู้เสียหายเขาเป็นคนถ่ายคลิปนี้เองนะคะ

แล้วเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้ตอนเช้าเองค่ะ
เขาเอามาโพสต์เฟซบุ๊กต้องการร้องเรียนเรื่องนี้ไปที่จอสอร้อย
เพื่อให้ประสานไปที่กรมการขนส่งทางบก
ให้ติดตามตัวคนขับมาดำเนินคดีตามกฎหมาย

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะลงไปเลยนะคะ
คุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุข
ลงไปถามคุณเตย
บางคนก็เรียกว่านางสาวเตยนาย เตยก็ได้แล้วแต่ ค่ะ
แต่เอาล่ะเธอเป็นผู้เสียหายอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

เธอทำงานอยู่ย่านอโศกแต่ว่าซื้อคอนโดอยู่แถวบางบอน
จะกลับที่พักเฉพาะวันหยุด
วันเกิดเหตุสักประมาณแปดโมงก็คือเมื่อวานนี้
เรียกแท็กซี่สีเขียวเหลือง
คนขับเป็นผู้ชายวัยประมาณกลางคน
บอกว่าให้ไปส่งที่สถานีรถไฟฟ้าบางว่า

ก็ขอลงไปจากรถถามว่าลงไปทำไม

แต่คนขับเหยื่อบอกว่าคือเหมือนจงใจจะโชว์อวัยวะเพศให้เธอเห็นนะคะ
เบี่ยงข้างเพื่อให้เธอเห็น
แต่ตอนนั้นเธอบอกว่าก็ไม่ได้คิดอะไร

คนขับกลับขึ้นมาบนรถขับต่อไป
เอาล่ะคุณผู้ชมฟังดีนะเป็นช่วงไฮไลท์เลย
พยายามชวนเธอคุยค่ะนี่ค่ะไฮไลท์ตอนนี้เลยนะ
พยายามชวนเธอคุยแล้วบอกว่า
น้องน้องหน้าเหมือนแฟนเก่าพี่ที่เป็นสาวประเภทสองเลย

พี่ชอบน้องมากเลยแล้วชอบมากเลย
ตอนที่มีอะไรกับแฟนเก่าซึ่งเป็นสาวประเภทสองอะ
พอเห็นหน้าน้องแล้วพี่รู้สึกมีอารมณ์มีอารมณ์

พอชวนคุยไปได้สักพักคุณผู้ชม

ใช้มือช่วยตัวเองไปตลอดทางเลย
สักประมาณสิบถึงสิบห้านาที

ต้องทนอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น

ไม่แน่ใจว่ามีเสียงหรือเปล่าในคลิปนะ

ให้ไปสัมผัสอวัยวเพศของเขา
แล้วเธอพยายามรวบรวมสติ
นำมือถือขึ้นมาแอบถ่ายคลิป
และหมายเลขทะเบียนรถไว้เป็นหลักฐาน
กระทั่งแท็กซี่จอดรถเพื่อให้เธอ

บอกว่าเผื่อเผื่อน้องติดใจเผื่อน้องชอบเผื่อน้องเปลี่ยนใจถ้าเกิดว่าอยากหาความสุขด้วยกันก็
มาเบอร์นี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อยนะคะ แล้วเขาพยายามขอหนูจับมือพยายามจะให้หนูไปล้วงตรงนั้นของเขาจับของเขาให้ถูกเขาแต่หนูไม่ได้
ทำเพราะว่าหนูแบบแขยงอะพูดตรงๆว่าแขยงอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขาก็อายุมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยหนู

งที่จะทำอะไรแบบนี้อยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่า มันมันไม่โอเคไหมมาทำแบบนี้ถึงเราจะเป็นแบบเออเป็นแบบนี้ก็จริงเป็นเหมือนแบบสาวสองอะไรเงี้ยแต่เราก็คิดว่าแบบ
ถ้าผู้หญิงมาเจออาจจะช็อกกว่าเราก็ได้อะไรอย่างนี้
เพราะไอ้ถามว่าเห็นมันแปลกไหม

แต่ว่ามันไม่ใช่ของคนที่เราต้องการเห็นหรืออะไรอย่างนี้

แต่แค่แขยงเท่านั้นแหละคุณผู้ชม
เป็นของคนที่ไม่ได้อยากดูค่ะ

แล้วก็เธอเอามาโพสต์ไว้เพื่อเตือน

เพราะฉะนั้นสาวที่ไปขึ้นรถแท็กซี่
ก็ต้องดูให้ดีนะคะ

เอาล่ะคุณผู้ชมจากการตรวจสอบของทีมข่าวไทยรัฐนะคะ
ก็ประสานไปที่กรมการขนส่งทางบกตอนนี้
ทราบแล้วนะคะว่าคนขับรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองเนี่ย
ทราบชื่อผู้ถือกรรมสิทธิ์ของรถแล้ว
แล้วตอนนี้มีการประสานไปที่ผู้ครอบครอง
ให้นำรถตัวคนขับรถในวันเกิดเหตุ
รายงานตัวที่กรมการขนส่งทางบกทันที
เบื้องต้นจากการตรวจสอบพฤติกรรมในคลิป
มีความผิดฐานกระทำอันควรขายหน้าต่อธารกำนัน
กระทำการลามกอย่างอื่น
ไม่ว่าจะทำด้วยตนเองหรือกระทำด้วยสื่อ
หรือวัสดุใดอันทำให้ปรากฏความในธรรมนองเดียวกัน
อันนี้ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทนะคะ
แล้วก็คาดว่าผู้ชายคนนี้ น่าจะเจอกับเจ้าหน้าที่แล้วนะ
ค่ะ ก็ต้องตักเตือนแล้วค่ะ

อาจจะตกใจยิ่งกว่าเธอตั้งสติไม่ได้แบบนี้ก็ได้นะคะค่ะ
แล้วมันจะไปถึงเรื่องของการลวนลามเป็นขั้นตอนต่อไปด้วย